ไปดูเรื่องของพลายไอซ์กันหน่อยคุณผู้ชม
เป็นช้างป่าที่ถูกบ่วงรัดเท้า
สุดท้ายเอารักษาได้เพียงสิบวัน
มีคนไปยิงจนล้มริมสวนยางนะครับคุณผู้ชม
ตำรวจสภแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีพร้อมทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปตรวจสอบซากของพลายไอซ์
อายุสามปีหนักประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
ล้มอยู่ริมสวนยางของชาวบ้านที่ข้อเท้าก็ยังคงมีรอยบ่วงรัดเป็นแผลลึกอยู่
แห้งใกล้หายที่สะโพกซ้ายมีรอยถลอกหลายแห่ง
คนขาขวาบวมเป่งแล้วก็มีรอยคล้ายรูกระสุน
ตรวจสอบที่พื้นดินใกล้ซากช้างพลายพบรอยเป็นรอยของรถไถนะครับ
แล้วก็ดันดินดันหน้าดินเป็นทางไปนะครับ
ต่อมาทางด้านของนายพระเด็จลายทองภูมิในการสำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
เคลื่อนย้ายซากช้างไปยังฐานปฏิบัติการป่าไม้บ้านครองเรือแตก
ห่างจากจุดพบซากสักประมาณห้ากิโลนะครับ
พร้อมกับนิมนต์พระสี่รูปมาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ให้สัตวแพทย์ผ่าซากช้างพิสูจน์เบื้องต้นพบลูกตะกัวครับ
ลูกตะกัวไปฝังติดอยู่ในกระดูกขาด้านหลังแล้วก็ลำตัวรวมสองเม็ด
ว่าจะเป็นสาเหตุให้ช้างล้ม
สัตวแพทย์ก็ยังเก็บชิ้นเนื้อแล้วก็อวัยวะเพศไปตรวจพิสูจน์อีกครั้ง
จากนั้นก็มีการฝังกรบซากช้างตามระเบียบของทางราชการ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็แจ้งความหาตัวมือยิงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก่อนหน้านี้พายไอซ์นั้นติดบ่วงของในพรานที่ข้อเท้าบาดเจ็บ
ทีมสัตวบาลก็ช่วยเหลือตัดบ่วงออกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
และรักษาจนอาการเริ่มดีขึ้นออกหากินได้นะครับ
แม้จะยังเดินไม่สะดวกก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยไปล้มเมื่อช่วงสายของเมื่อวาน
หลังจากที่ถูกคนเนี่ยไปยิงนั่นนะครับ